เรื่องราวในชีวิตจริงมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายที่เราเองต้องเฝ้าระวัง
บางทีเราไปจอดรถตามสถานที่ต่างๆนะครับโอ้โหแค่บางทีเนี่ยเสี้ยวเวลาวินาทีที่เป็นวินาทีของการถูกขโมยเนี่ยนะ
เราเดินกลับมาเนี่ยบางทีเจอรถของเราแล้วเจอกับใครก็ไม่รู้ที่กำลังทำทีทำท่าว่ากำลังงัดรถอยู่
ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงเอาไปดูภาพเหตุการณ์นี้นะฮะ
ดูไปเรื่อยนะครับนี่คือภาพของกล้องวงจรปิดในห้างแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
บันทึกภาพขณะที่พนักงานสาวคนหนึ่งกำลังเดินกลับไปที่รถแล้วพบว่ามีผู้ชายนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังงัดประตูรถเก๋งโตโยต้าสีขาวของเธออยู่
ขณะที่กำลังงัดอยู่นั้นบอกว่ากำลังจะทำกุญแจสำรองเผื่อเอาไว้ด้วยอีกต่างหาก
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคือเธอเนี่ยเจ้าของรถเดินไปแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่สวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเสื้อยืด สีดำ สวมหมวกแล้วก็หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้ารีบวิ่งเลยเนาะค่ะ
แล้วพอเห็นเจ้าของรถมาคนนี้วิ่งตะเลิศหนีไปเลย
แต่ยังไงล่ะยังมีอีกคนนึงอะไอ้คนที่คอยงัดแงะรถอะ
โอ้โหเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนนั้นด้วยนะฮะนี่แต่แต่เจ้าของรถเข้ามาถึงรถแล้วนะ
นี่ครับคุณเมย์เจ้าของรถครับเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเองทำงานอยู่ภายในห้างทุกวันและจอดรถในลานจอดรถในอาคารแห่งนี้ทิ้งเอาไว้ก็เป็นแบบนี้ทุกวันเป็นปกติ
วันเกิดเหตุขณะกำลังเดินกลับไปที่รถหลังจากเลิกงาน เจอกับชายคนหนึ่งกำลังงัดเปิดประตูรถของเธออยู่ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เจอกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเขาเปิดฝากระโปรงถอดแบตเตอรี่ออกเฮ้ยทำไมต้องถอดออก
เพราะว่าไม่ให้สัญญาณการขโมยมันดังไงแล้วทีนี้พอเดินเดินเข้าไปอีกคนนึงที่กำลังงัดเนี่ยเขาก็อ้างว่านี่นี่กำลังจะทำกุญแจสำรองอยู่ด้วยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับเนี่ยตอนนั้นน่ะเธอบอกว่าเธองงมากกับการที่มีคนมางัดรถของตัวเธอแล้วผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นช่างทำกุญแจเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องมีคนโทรไปจ้างเขาให้มาทำกุญแจสำรอง

ตอนนี้เธอก็ไปแจ้งความเอาไว้นะครับกับทางสายตรวจสภแม่ปิงอำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นแหละให้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและทางตำรวจเนี่ยนะครับก็ได้ควบคุมตัวนี่นี่คนนี้ก็คือช่างทำกุญแจที่เขาอ้างว่ามีคนโทรศัพท์ไปหาเขาทีนี้ตำรวจก็บอกงั้นเอาเบอร์มาสิเบอร์คนที่โทรไปจ้างคุณอะให้มาทำแบบ
ไปแต่ว่าไม่รับสาย ทีนี้ยังไงล่ะเอาล่ะก็ต้องเชิญคนนั้นน่ะที่มาทำกุญแจที่มางัดแงะเนี่ยไป ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.ค่ะ แม่ปิงไว้เป็นหลักฐานก่อนซึ่งตำรวจเองเขาก็บอกว่าไม่ปักใจเชื่อคำกล่าวอ้างของช่างทำกุญแจนะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไง อืม
การเรียกมาเพื่อทำการสอบสวนต่อไปนะครับเราเอามาเรื่องนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเนี่ย
เป็นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะ บางคนขับรถไปจอดในที่เดิมๆเวลาเดิมในทุกวี่ทุกวัน ค่ะ
แต่บางครั้งบางวันมันไม่เหมือนเดิมก็คือมันอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็เป็นได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำจริงก็คือการเลือกที่จะจอดรถเลือกในจุดที่มีผู้คนพลุกพล่านหน่อยก็ดีนะ

ใช่ไปในจุดที่มีคนเดินผ่านง่ายแล้วก็ในมุมที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนเผื่อใช้เป็นหลักฐานไง
ค่ะอันนี้ดีนะรอบครอบเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
อันตรายเหมือนกันนะคุณผู้ชมเวลาจะลงจากรถอะไรอย่างนี้ล็อกรถให้ดีโดยเฉพาะผู้หญิงนะจะขึ้นรถอะไรก็ดูดีๆกัน ด้วย